สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะส่งท้ายเดือนกันยาด้วยการฝนตกหนักฝนดุเหลือเกิน
พระอาทิตย์ยังไม่ออกมาให้เห็นง่ายนะคะ
เกิดจากร่องมรสุมค่ะคุณผู้ชมที่พาดผ่านประเทศไทยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีมรสุมฝนประจำฤดูปกคลุมทั่วประเทศค่ะ
ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
คลื่นสูงสองเมตรในระยะนี้เรือเล็กควร
ระมัดระวังนะคะขณะที่กรุงเทพมหานคร
พรุ่งนี้จะเริ่มทำงานกันแล้วใช่ไหมคะ
อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมพกร่มไปทำงานกันด้วย
ถ้าเกิดฝนตกหนักเนี่ยอาจจะเจอปัญหาน้ำรอการระบายกันได้นะคะ
ซึ่งปัญหานี้ไม่ได้เกิดแค่ที่ประเทศไทยค่ะ
เพราะว่าที่ประเทศสเปนนะคุณผู้ชมมีการแห่แชร์ภาพน้ำรอการระบาย
ในสถานีรถไฟคุณผู้ชมอย่างที่เห็นนี่เลย

ประชาชนก็ต้องรอให้ระบายออกไปก่อนที่จะสามารถเดินทางได้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ